เอ้าเรื่องของผมทรงผมใครก็รักใครก็ห่วง

ผมว่านะไม่ใช่แค่ผู้ชายสาวเนี่ยเวลาเขาจะตัดผมเนี่ย
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องพูดคุยเคลียร์กับช่างให้ชัด

ตัดสั้นนิดสั้นหน่อยส่วนใหญ่บอกสั้นนิด

เถียงกันสั้นไปยาวไปเอ๊ะสรุปแล้ว
จะออกมาดีหรือไม่ดีครับเนี่ย

ผมว่านะ สาวที่ดูอยู่

ในชีวิตวัยเรียนของผู้หญิงเอาจริง
ใช่ไหมเด็กผู้หญิงเขาจะให้คุณแม่ตัดผม
คือจริงเราตอนสมัยอยู่มัธยมผมสั้น
ใช่ไหมแล้วมันจะมีปัญหามากเรื่องของทรงผม

ว่าแบบโอ๊ยมันสั้นไปแม่มาให้มันยาวอีกนิดนึง

เออเอาให้มันถูกระเบียบก่อนเดี๋ยวมันก็ยาว

ลูกบอกมันไม่สวยมันบ่สวยมันบ่สวย
บอกว่าอยากให้มันสั้นอยากให้มันยาวแล้วจะมาตัดทำไมแม่บอกอย่างนี้ เออก็นั่นน่ะสิ
เอาเนี่ยนะจริงคือมันเป็นความน่ารักนะ
แม่ลูกถกเถียงกันเรื่องความยาวของเส้นเออใช่คือต่างคนต่างวัยไงคุณแม่เขาก็มองว่าตัดให้เป็นระเบียบเถอะลูก
นี้ณวันหนึ่งเราจะสวยเองค่ะ
ทนนิดนึง เข้าใจค่ะ อดทนนะอดทน